ท่านผู้อภิปรายต่อไปนะครับ นางสาวนภาพรเพชรจินดา

นี่ค่ะดิฉันนางสาวนภาพรเพชรจินดา

พลเอกประวิทย์วงสุวรรณพลเอกอนุพงศ์เผาจินดา
พฤติการที่ผู้นำฝ่ายค้านได้กล่าวไปแล้วนะคะ
การทุจริตนี้เป็นพฤติกรรมที่ซ้ำซากของรัฐบาลนี้
โดยการเอางบประมาณแผ่นดินที่มาจากภาษีของพี่น้องประชาชน
มาเข้ากระเป๋าของตนเองและพวกพ้องโดยวิธีการที่ขอเรียกว่า
ค้างงบประมาณแผ่นดินค่ะ
ก่อนอภิปรายลงไปในรายละเอียดว่าคบค้างงบประมาณแผ่นดินอย่างไร
ดิฉันขออนุญาตทบทวนข้อกล่าวหาที่ว่าทุจริตซ้ำซากนะคะนิดเดียว
เมื่อเดือนพฤษภาห้าเจ็ดค่ะนายกประยุทธ์คนนี้
พร้อมด้วยพลเอกประวิทย์พลเอกอนุพงศ์ได้ร่วมกันปฏิวัติรัฐประหารนะคะ
ท่านคะ ป้ายโฆษณาลนลงโตไปไม่โกงเนี่ย
เกิดในยุคของคอสชนี่แหละค่ะ
ติดทั่วบ้านทั่วเมืองแต่ดิฉันมั่นใจว่า
ท่านทั้งสามคนเนี่ยไม่เคยได้ดูนะคะไม่เคยได้อ่าน
เพราะว่าหลังปฏิวัติรัฐประหารเพียงแค่สองเดือนเนี่ย
ท่านก็เริ่มเล่นแร่แปรธาตุกันแล้วค่ะ
คือในเดือนกรกฎาปีห้าเจ็ดเนี่ย
ซึ่งมีพลเอกประวิทย์นั่งเป็นนายกสภาทหารผ่านศึกโดยตำแหน่งณตอนนั้นน่ะนะคะ
หลังจากนั้นไม่นานค่ะ

เราจะทำตามสัญญาแต่เป็นสัญญาที่ให้ไว้กับพรรคพวกตัวเองนะคะ
เพราะมันไม่ได้นานเท่ากับการร่างรัฐมนูลและการจัดเลือกตั้งเลย

รัฐประหารเนี่ยคณะรัฐมนตรีของท่านประยุทธ์ก็อนุมัติงบประมาณกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท
ให้กับกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทย
แต่โดยจะว่าไปนะคะพลเอกอนุพงศ์เนี่ยนั่งเก้าอี้เนี้ยตั้งแต่หลังยึดอำนาจจนถึงทุกวันเนี้ยเจ็ดปีมาแล้วนะคะ
ซึ่งไม่รู้ว่าท่านอนุพงศ์เนี่ยชอบกระทรวงมหาดไทยเป็นพิเศษเพราะอะไร
ถึงไม่ยอมลุกให้ตัวเองมานั่งบ้างตรงนี้มันมีอะไรมีดีอะไรหอมหวนอย่างไรนะคะ
จากนั้นค่ะก็ได้ทำการแก้ไขกฎระเบียบบางประการ
ให้องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกได้รับสิทธิพิเศษค่ะ
ประเภทไม่บังคับการจ้างพัฒนาหรือก่อสร้างปรับปรุงฟื้นฟูแหล่งน้ำ
ให้กับส่วนราชการและวิสาหกิจและหน่วยงานอื่นของรัฐ

ดิฉันจะขออธิบายให้ท่านประธานและพี่น้องประชาชนได้เข้าใจ
สิทธิพิเศษนี้มันคือการเข้ามาเอางาน
มาเอางบประมาณของราชการไปทำโดยไม่ต้องมีการประกวดราคา
ไม่ต้องประมูลแข่งขันกับใครพอมองออกหรือยังคะ
ว่าเล่นเล่นกันแบบไม่แคร์ชาวโลกเลยเนี่ยเตรียมการกันไว้ก่อนแล้ว
ท่านประธานที่เคารพค่ะการได้สิทธิ์นั้นน่ะ
ข้อที่จริงตามหลักฐานนั่นคือการหลบเลี่ยงตบตาค่ะ
โดยวิธีการให้ผู้รับเหมาเนี่ยมาทำหลักฐานเป็นหนังสือลักษณะ
บันทึกข้อตกลงยานพานะการเช่าผ่านยานพานะ
นะคะเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักร
ซึ่งหากดูตามข้อบันทึกข้อตกลงดังกล่าวแล้วจะเห็นได้ชัดว่า
องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเนี่ยไม่ได้เป็นผู้ลงมือกระทำเองเลย
เนื้อหาบันทึกตกลงมีลักษณะเป็นการสัญญาจ้างทำของ
ซึ่งถือได้ว่าเป็นการทำผิดต่อเงื่อนไขได้มาซึ่งสิทธิพิเศษ
และเป็นการทำผิดเงื่อนไขทุกโครงการทุกสัญญา
ถือว่าเป็นการกระทำที่ทุจริตเกิดความเสียหาย
เมื่อเมื่อองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกไม่มีความสามารถจะทำไงล่ะคะ
ก็ไม่ยากเลยค่ะเขาวางแผนกันมาแล้ว
เขาก็เอางานไปขายสิคะใครอยากได้งานก็จ่ายมาเลยสามสิบ
ส่วนหน้างานเนี่ยก็ทำนิดหน่อยก็พอ
นี่คือคำกล่าวของคุณนายอกับสจคนดังแห่งสุพรรณบุรี
ผู้ที่ใกล้ชิดกับท่านอนุพงศ์และท่านประวิทย
และใกล้ชิดกับผู้ใหญ่ในองค์การทหารผ่านศึกด้วย
ซึ่งมีหน้าที่เอางานไปขายท่านประธานค่ะ
งบประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน โครงการเนี่ยขายกันเป็นทอดๆเนี่ย
ท่านว่าจะเกิดปัญหาไหมคะ เกิดปัญหามากมายเลยค่ะ
ตั้งแต่ผู้รับเหมาช่วงเสียเงินซื้องานไปแล้วไม่ได้งาน
ได้งานไปแล้วทำไม่ได้เพราะชาวบ้านไม่เอา
ได้งานไปแล้วทิ้งงานทำตรงตามสเปคไม่ได้
เพราะจ่ายเงินไปเยอะทำตามสเปคก็ขาดทุน
บางโครงการทำเรียบร้อยแล้วขาดทุนด้วย
เพราะว่าเงินไม่มีจ่ายโกงกันเป็นทอด
ดังนั้นองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกจึงเป็นหน่วยงานที่มีลักษณะนายหน้า
ที่ไปรับงานจากกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยมา
เพื่อให้ขบวนการค้างงบประมาณแผ่นดิน
อ้างชื่อผู้มีอำนาจไปหาลูกค้ามา
ซื้องานและนำผลประโยชน์มาจัดสรรกัน
ขบวนการค้างบประมาณแผ่นดินนี้
กรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยคนหนึ่ง
ปัจจุบันเป็นภรรยาอดีตข้าราชการระดับสูงในกระทรวงมหาดไทย

และเป็นตัวหลักในการประสานงานผู้ใหญ่ในกระทรวงกลาโหมกระทรวงมหาดไทย
กรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยและองค์การทหารผ่านศึก
เพื่อจัดหาผู้ประกอบการและผู้รับเหมาทั่วไปให้มารับงาน
เรื่องนี้ดิฉันมีตัวอย่างให้เห็นถึงผลกระทบที่เกิดกับกลุ่มผู้รับเหมา
และเชื่อมโยงไปถึงผู้ที่อยู่เบื้องหลังโครงการดังกล่าวนะคะ
กรณีนั้นคือที่นายวิวัฒน์สมบัติหลายประธานกลุ่มธรรมาภิบาลขออนุญาตเอ่ยนามนะคะ
ได้นำผู้รับเหมาที่จ่ายเงินให้แก่ขบวนการค้างบประมาณแผ่นดินเนี่ย
ไปเป็นพยานเพื่อยืนยันการอ้างชื่อพลเอกประวิตรวงสุวรรณเรียกค่า
เก็บค่าหัวคิวงานขุดลอกคูคลองแห่งขุดลอกคูคลองน้ำในขณะนั้น
ต่อกองปราบนะคะและปปชด้วย
แต่ปรากฏว่าพลเอกประวิทย์ค่ะไม่ได้กลับมาแสดงตน
ว่าตัวเองเนี่ยเป็นบุคคลที่ถูกอ้างชื่อนะ แล้วก็ไม่ได้มายืนยันว่าตัวเองเป็นผู้เสียหายนะ
จึงเป็นเหตุให้พนักงานสอบสวนไม่สามารถสืบสวนสอบสวนได้
เพื่อดำเนินคดีกับกลุ่มที่ กล่าวอ้าง
แล้วก็ขบุนกลุ่มขบวนการค้างบประมาณแผ่นดินในกลุ่มนี้นะคะ
และยังมีปัญหาแบบนี้อีกมากมายเลยค่ะยังอีกหลายจังหวัด
และอีกท่านหนึ่งเนี่ยที่เป็นปากเป็นเสียงให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ย
คือท่านถาวรเสเนียมค่ะขออนุญาตเอ่ยนาม
ที่ท่านได้พูดแทนกลุ่มผู้ระเหมาจากภาคใต้ที่มาร้องเรียน
เรื่องการที่ไม่ได้รับงบประมาณจากการดำเนินการไปแล้วระยะหนึ่ง
ทั้งที่จ่ายค่าหัวคิวไปแล้วนะคะโดยท่านเปิดเผยกับสำนักข่าวอิสลาว่า
กรณีนี้มติคอรมอมีมติให้จัดจ้างด้วยวิธีพิเศษ
ไม่ได้ดำเนินการขุดลอกคูคลองเองแต่ใช้วิธีการจ้างช่วงให้กับผู้รับเหมา
ซึ่งผิดสัญญาและนี่คือเป็นนิติกรรมอำพาง ซึ่งท่านเนี่ยได้รับร้องเรียน
จากกลุ่มผู้รับเหมาในจังหวัดสงขลาว่า ได้ไปซื้อสัญญาขุดลอกคูคลองมาและ
เสียเงินในการซื้อสัญญามา สามสิบเปอร์เซ็นต์ การจ่ายเงินนั้นทำอย่างไร
ถาวรเล่าต่อว่าได้นำเงินสดเนี่ยผู้รับเหมารายนั้นได้นำเงินสดขึ้นไปให้กับเจ้าหน้าที่บางคน
ในองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกที่ชั้นหกนะคะโดยแจ้งว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะให้เข้าองค์กรทหารผ่านศึก
อ้างว่าให้กับผู้มีอำนาจนะคะนี่คือคำยืนยันของท่านถาวรว่ามีการเรียกรับผลประโยชน์
วันนี้ท่านยังอยากจะเอาผิดไปถึงผู้ใหญ่คนดังกล่าวอยู่อีกหรือไม่
เพราะมีหลักฐานทั้งตัวบุคคลทั้งเอกสารการโอนเงิน
ท่านไม่เสียดายเงินงบประมาณก้อนนั้นแล้วเหรอที่ต้องจ่ายในรูปของเงินทอน
ให้กับผู้มีอำนาจในขณะนั้น ในที่สุดนะคะ
เรื่องนี้ก็มีการร้องเรียนจากกลุ่มผู้รับเหมาไปหลายหน่วยงานเลยค่ะ
ทั้งปปช สตงกระทรวงมหาดไทยและออกสื่อมวลชนด้วย
ถามว่าท่านนายกรู้ไหมรู้ถามว่าท่านประวิทย์รู้ไหมรู้
ถามว่าท่านอนุพงศ์รู้ไหมรู้แต่ทำไมพวกท่านไม่ทำอะไรเลย
มีกระทรวงการคลังที่เดียวค่ะที่ตกใจรีบออกมาระงับสิทธิพิเศษทันที
ขององค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกที่ไม่มีความสามารถ
ไม่มีเครื่องจักรเครื่องยนต์พอที่จะทำงานขุดลอกคูคลองได้
ท่านประธานค่ะพอเรื่องนี้ระงับสิทธิพิเศษไปแล้ว
ทุกอย่างก็จะเงียบเหรอคะ ไม่ต้องมีใครรับผิดชอบเหรอคะ
งบประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทที่ใช้กันอย่างเละเทะ
ไม่เกิดประโยชน์คนยื่นเรื่องขอสิทธิพิเศษให้องค์การฐานผ่านศึกเนี่ย
ก็ไม่ต้องรับโทษเหรอคะคนอนุมัติเนี่ยทหารเก่าทั้งนั้นเลยนะคะ
ระดับผบทบมาก่อนทั้งนั้นด้วยจะอ้างว่าไม่รู้ไม่ได้
ดิฉันและชาวบ้านเนี่ยยังรู้เลย
เมื่อพบการทุจริตอย่างชัดเจนแล้วเนี่ยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์
ได้ดำเนินการเอาผิดกับผู้ที่เกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไร
โดยเฉพาะตัวผอ องค์การฐานผ่านศึกในขณะนั้น
ที่มีความใกล้ชิดกับตัวพลเอกประวิตรเอง
ได้ถูกตรวจสอบบ้างหรือไม่นะคะว่าเงินเงินเงินจำนวนนึงเนี่ย
ที่ต้องถูกไปเป็นค่าหัวคิวหัวคิวกว่า เจ็ดพัน ล้านบาทเนี่ย

ได้นำไปช่วยเหลือพี่น้องทหารผ่านศึกตามที่ท่านได้กล่าวอ้างไว้หรือไม่
ถ้าเงินส่วนนี้มันมีมากเพียงพอที่จะช่วยพี่น้องทหารผ่านศึก
แล้วทำไมยังต้องปล่อยให้พวกเขาไปขายดอกป๊อปปี้
เพื่อเอาเงินมาช่วยเหลือทหารผ่านศึกอีกคะ

ซึ่งเป็นผู้ให้มีการอนุมัติงบประมาณ
ว่าทำไมต้องแก้กฎหมายให้อำนาจสิทธิพิเศษ
แก่องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในการเข้าไปรับงานขุดลอกคูคลองทั่วประเทศ
ทั้งที่องค์การทหารผ่านศึกเนี่ยไม่สามารถดำเนินการเองได้
แต่ท่านก็เซ็นอนุมัติ ส่วนพลเอกอนุพงศ์เอง
เป็นผู้ที่กำกับดูแลโดยตรงก็ไม่เคยมีท่าทีที่จะแสดงความเห็นใด
ในปัญหาที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้ยังคงเก็บอาการสงบนิ่ง
เหมือนไม่มีอะไรผิดปกติในลักษณะต้องนิ่งไว้ก่อนต้องเงียบไว้ก่อน
เดี๋ยวเรื่องก็จบเอง จนสื่อมวลชนเนี่ย
เขาให้ฉายาท่านว่าเห็นพี่เงียบแต่ฟาดเรียบนะจ๊ะ
ฟาดไปจริงหรือเปล่าคะ หรือว่าถ้าท่านไม่ได้ฟาด
แล้วใครฟาดไปคะเพราะว่าท่านถาวรเสเนียมนั่งอยู่ในคอลโมเดียวกับท่านน่ะ
ยังเคยออกมาพูดยืนยันเลย และอีกคนที่เกี่ยวข้องโดยตรง
ก็คือพลเอกประวิทย์นะคะในฐานะนายกองค์การทหารผ่านศึก
ในขณะนั้นอีกทั้งยังเป็นคนบุคคลที่ถูกอ้างชื่อ
ในการเรียกเก็บค่าหัวคิวด้วยค่ะก็ยิ่งไม่มีท่าทีใดๆ
ต่อเรื่องนี้เช่นเดียวกันและยังไม่ยอมไปแสดงตน
เพื่อดำเนินคดีกับผู้อ้างชื่อด้วย หรือเป็นเพราะบุคคลที่เกี่ยวข้องเนี่ย
แล้วแต่เป็นคนใกล้ชิดที่อยู่ในเครือข่ายเดียวกับท่านใช่หรือไม่
ซึ่งมาจากตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะคะแต่เนื่องด้วยเป็นรัฐบาลคอสอชอ
ที่ไม่มีฝ่ายค้านเนี่ยคอยตรวจสอบ กระทั่งสื่อมวลชนเองยังถูกควบคุมสื่อเลย
ซึ่งจะเห็นได้ว่าเป็นพฤติกรรมที่เลวร้ายที่สุดของการรัฐประหารในครั้งนั้น
เพราะข้ออ้างหนึ่งในการเข้ามายึดอำนาจเนี่ยก็คือท่านบอกว่ามากำจัด
แต่สุดท้ายพวกท่านซึ่งเป็นนักการเมืองในคราบทหาร
กลับมาร่วมมือกันแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบจากโครงการรัฐซะเอง
ท่านประธานค่ะเมื่อมีการยกเลิกการให้สิทธิพิเศษกับองค์การทหารผ่านศึก
เนื่องจากปรากฏเรื่องเฉาโฉกขึ้นมาแล้วเนี่ยยังปรากฏว่ามีการทุจริตเรียกเก็บค่าหัวคิว
โครงการบรรเทาปัญหาภัยแรงและน้ำท่วมในรัฐบาลชุดนี้อีก
โดยได้ผ่านงบประมาณประจำปี หกสาม ในแบบเดิมๆอีกในวงเงินกว่า หนึ่งหมื่น หกร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาทนะคะ
และนี่จึงเป็นที่มาของคำว่าทุจริตค้าเงินงบประมาณแผ่นดินในภาคสองตามที่ดิฉันจะได้กล่าวไปค่ะ
ในภาคสองนี้นะคะ เมื่อไม่มีองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเนี่ยรัฐบาลชุดนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นการใช้วิธีจัดซื้อจัดจ้างแบบพิเศษค่ะ
โดยไม่ต้องประกวดราคา โดยมีการหั่นซอยโครงการให้เหลือโครงการละไม่เกิน ห้าแสน บาท
เพื่อเปิดโอกาสให้เครือข่ายผู้รับเหมาของตนเองเนี่ยเข้าไปรับงานได้โดยตรงโดยไม่ต้องเปิดประมูล
ท่านประธานค่ะถ้าเรายังพอจะจำกันได้เนี่ยเมื่อเดือนมกราปีหกสามที่ผ่านมา
การอภิปรายร่างงบประมาณปีหกสามเนี่ยเราอภิปรายกันอย่างดุเดือดเลยค่ะสี่วันสามคืน
ประเด็นที่ถูกอภิปรายมากที่สุดคือเรื่องหนึ่งเลยคือเรื่องงบประมาณกลางห้าแสนกว่าล้าน
ซึ่งเพิ่มขึ้นจากปีหกสองถึง สี่หมื่น กว่าล้าน ตอนนั้นฝ่ายค้านในสภาแห่งนี้พยายามอธิบายเพื่อขอตัดงบกลาง
โดยเฉพาะในส่วนของงบสำรองฉุกเฉินนะคะที่ตั้งไว้ตั้ง เก้าหมื่น กว่าล้านเนี่ยเพราะเห็น
เยอะเกินไปและที่ผ่านมาเนี่ยงบประมาณส่วนนี้
ก็ได้นำไปใช้แบบไม่ค่อยตรงวัตถุประสงค์แต่ในที่สุดแล้ว
ฝ่ายค้านเราก็ทำอะไรไม่ได้สภาได้ผ่านร่างงบประมาณไป
แบบพวกมากรากไป มาวันนี้การใช้งบประมาณก้อนนั้น
สภาก็จะใช้นอกจากนี้การใช้ ไม่ตรงวัตถุประสงค์
ก็ยังเกิดขึ้นอีกนะคะ ต่อมาหลังจากนั้น
คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีหกสาม
งบกลางเงินสำรองจ่ายให้กับจังหวัดน่ะ
ไปดำเนินการในโครงการบรรเทาภัยแรงและน้ำท่วม
จำนวนสองครั้งกว่า สองหมื่น โครงการ
งบประมาณหมื่นกว่าล้าน ให้จังหวัดเป็นหน่วยรับงบประมาณ
วงเงินต่อโครงการไม่เกินห้าแสนบาทท่านประธานคะ
วงเงินที่ใช้หมื่นกว่าล้านเนี่ยงบกลางอันนี้
รัฐบาลเนี่ยตั้งใจที่จะตั้งเอาไว้สูงสูงเนี่ย
วันนี้โป๊แตกแล้วค่ะ คอรมอมีมติอนุมัติ สองหมื่น กว่าโครงการอะ
เมื่ออนุมัติแล้วเนี่ยกระทรวงมหาดไทยโดยพลเอกอนุพงศ์เป็นผู้กำกับดูแล
กว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทเนี่ยทำให้เหลือโครงการละไม่ถึง ห้าแสน บาท
ท่านประธานค่ะเริ่มเฉลยกันแล้วใช่ไหมคะ
ว่าทำไมต้องมีโครงการมากมาย สองหมื่น โครงการ
คำตอบก็คือต้องการให้แต่ละโครงการเนี่ยใช้งบประมาณไม่ถึงห้าแสนบาท
เพราะการที่ผู้มีอำนาจให้โครงการใช้งบประมาณไม่ถึงห้าแสนบาท
นั่นคือวงเงินที่ทางราชการสามารถจัดซื้อจัดจ้างแบบตกลงจ้าง
มันเป็นวิธีพิเศษค่ะที่ไม่ต้องแข่งขันประกวดราคา
พอแบ่งย่อยโครงการไม่ถึงห้าแสนเนี่ยก็ทำเป็นโยนงบลงไปในในจังหวัด
ในอำเภอท้องถิ่นนั้นให้ดำเนินการ แต่ท่านคะแต่งตัวเลขกำหนดโครงการกินกันแบบนี้
ในวงราชการเนี่ยเขารู้นะว่างบของใครโครงการเนี่ยเป็นของใคร
ใครจะได้งานจังหวัดท้องถิ่นอำเภอเนี่ยเขาไม่กล้าแตะหรอกค่ะ
แล้วใครจะได้ล่ะคะ โครงการเหล่านั้นคำตอบมาจากการตรวจสอบค่ะ
เราได้ตรวจสอบว่า สองหมื่น กว่าโครงการนั้นน่ะมีแต่บริษัทที่ได้งานแบบกลุ่มใหญ่
กลุ่มใหญ่ๆกลุ่มเดิมที่มีเจ้าเก่าครั้งยุคที่ยังเป็นองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเข้ามารับงานด้วย
กลุ่มคุณนายอและสจคนดังใน episode one ก็เข้ามารับงานด้วยค่ะ
เข้ามาตะเวนรับงานในจังหวัดต่างๆที่ได้รับงบเรื่องนี้ตรวจสอบได้
เพราะชื่อเดิมมีพิรุธหลายอย่างเซ็นสัญญาพร้อมกัน สี่ห้าสิบ โครงการในวันเดียวกัน
คนเซ็นคนเดียวกันเหาะไปเซ็นยังไม่ทันเลยค่ะบางโครงการเนี่ยอยู่ห่างกันไปออกต่างอำเภอออกต่างจังหวัดกันไป
นอกจากนี้ การทำหนังสือค้ำประกันสัญญาในภาคแรกนั้นน่ะ
ยังใช้หนังสือสัญญาค้ำประกันปลอมเลยค่ะสถาบันการเงินนะนะ
ว่าที่ได้ทำ แอล จี นั้นมามันไม่มีจริงเอ๊ะ
แต่ก็ยังใช้เอาไปค้ำได้ดิฉันก็สงสัยจังเลยค่ะ
เมื่อจากนั้นกลุ่มใกล้ชิดผู้มีอำนาจได้งานไปแล้วเนี่ย
ก็เอาโครงการไปขายค่ะผู้ประกอบขายกับผู้ประกอบการในท้องถิ่น
เรียกว่าเก็บค่าหัวคิวเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ซ้ำร้ายไปก่อนนั้นนะได้มีข้าราชการที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้ด้วย
โดยอ้างว่าส่งต่อให้ผู้ใหญ่ เอ๊ะหรือว่าจะจริงคะ
นั่นหมายความว่าวงจรอุบาทที่หากินกับงบประมาณแผ่นดิน
ก็ยังคงเดินหน้าต่อไปในทุกๆปีงบประมาณ
เหตุเนื่องจากผู้นำประเทศของเราไม่เคยสนใจใส่ใจในเรื่องการปราบ
ทุจริตคอรัปชั่นอย่างเป็นรูปธรรม ซึ่งเรื่องนี้
ดิฉันมีหลักฐานมาแสดงให้เห็นอย่างชัดเจน
นี่คือสลิปการโอนเงินค่าหัวคิวค่ะ ใครอยากได้งานโอนเงินมาก่อนเลย
กี่เปอร์เซ็นต์อะตกลงกันพอโอนเงินมาเสร็จเนี่ย
เขาก็จะรวมเงินสดค่ะไปให้ผู้มีอำนาจ
เขาไม่ใช้โอนไปแบบนี้นะการโอนมาแบบนี้นั่นหมายความว่าการซื้องานกัน
เสร็จแล้วรวมเงินสดค่ะหิ้วเงินสดเป็นกระเป๋ากระเป๋าค่ะ
ไปให้ผู้มีอำนาจ โดยขบวนการค้างงบประมาณแผ่นดินในครั้งนี้
ก็ได้มีพฤติการเข้าไปประสานกับผู้ว่าราชการจังหวัดและนายอำเภอโดยอ้างชื่อผู้ใหญ่ในกระทรวงมหาดไทย
ชื่อบิ๊กปอและบิ๊กโฉ ซึ่งการอ้างชื่อสองคนนี้
ทำให้ผู้รับเหมารายนั้นได้งานไปจนรู้กันทั้งกระทรวงแล้วค่ะ
เงินงบประมาณจำนวนหมื่นกว่าล้านเนี่ยในครั้งนี้
ไม่ใช่โครงการที่ได้แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนจริงๆ
ไม่ใช่เป็นเรื่องกรณีฉุกเฉินจริงจริงเพราะการขูดลอกแหล่งน้ำอะ
มันมีการทำเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วการลงซ้ำซ้อนกับหน่วยงานอื่นที่ได้ทำไปแล้ว
หลายโครงการที่ได้ทำไปอะมันก็ไม่ได้เป็นความต้องการของพี่น้องประชาชน
อย่างแท้จริง คลิปค่ะ
ความยาว เก้าสิบสอง ความลึก สี่ เมตร โครงการใหม่ปี หกสาม ที่มา
ขนาดปากกว้าง สิบห้า เมตร ปากล่าง เจ็ด เมตร ความลึกจากผิวดินเดิม สองเมตรห้าสิบ
ซึ่งเท่ากับว่าไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะว่าความกว้าง ยี่สิบเอ็ด เมตร เกินกว่าแล้ว สิบห้า เมตร
ความลึก สี่ เมตร ลึกกว่าโครงการใหม่มาแค่สองเมตรห้าสิบ
ทีนี้โครงการ ก็เท่ากับเป็นคิวลมทั้งหมด เป็นคิวลมทั้งหมด เป็นคิวลมทั้งหมด
ท่านรู้จักคิวลมไหมคะคิวลมนี่แปลว่ามันไม่ได้ทำขึ้นจริงเลยค่ะ
งบประมาณที่ตั้ง ที โอ อาร์ กันขึ้นมาใหม่ที่เขียนสัญญาขึ้นมาใหม่เนี่ย
ไม่ได้ทำเพราะว่ามีโครงการที่ก่อนหน้านั้นไปลงไว้แล้วทำไว้แล้วนี่ชัดเจนมากๆเลยอะค่ะ
พฤติการดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นการกระทำที่ทุจริตคอร์รัปชันซ้ำซาก ที่รัฐบาลเนี่ยไม่ยอมแก้ไขปัญหา
กลุ่มผู้มีอำนาจยังคงผ่องถ่ายงบประมาณแผ่นดินเนี่ยไปเป็นของตนเอง
ขบวนการค้างบประมาณแผ่นดินนี้ก็ยังคงมีอีกเช่นเคย
ทำให้ประโยชน์ของทางราชการเนี่ยเสียหาย ตลอดตลอดระยะเวลาที่พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี
และได้บริหารราชการแผ่นดินเนี่ยเป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาประชาชนแล้วว่า
ได้มีหลายเรื่องหลายกรณีที่ผิดพลาดละเว้นปล่อยปะละเลย
มีเจตนาไม่ใส่ใจในการแก้ปัญหาของประเทศอย่างแท้จริง
โดยปรากฏให้เห็นชัดที่สุดก็คือเรื่องการทุจริตคอรัปชั่นเนี่ย
ที่มีแทบจะทุกหน่วยงานของรัฐโดยมีรายงานประจำปีของปปช.
ยังยืนยันเลยว่ายุคของพลเอกประยุทธ์ตั้งแต่คอสชมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย
ยอมรับว่าสถานการณ์เนี่ยเข้าขั้นวิกฤต ตั้งแต่ตั้งแต่ปีหกสอง หกสาม สองปี
เนี่ยสามแสนล้านบาทที่มีคนมาร้องเรียนนะคะโดยเป็นเรื่องการเรียกเก็บเงิน
ใต้โต๊ะของทางราชการแทบทั้งสิ้น ดังนั้นการทุจริตที่เกิดขึ้นเนี่ย
ในรูปแบบของการกระทำส่วนตัวหรือรูปแบบของการกระทำทุจริตในเชิงนโยบายเนี่ย
เปรียบเสมือนสิ่งที่คู่ขนานกับรัฐบาลชุดนี้ภายใต้การนำของท่านประยุทธ์มาตลอด
สรุปโดยหากย้อนไปดูอำนาจหน้าที่ของพี่น้องสามปอแล้วเนี่ยล้วนแล้วแต่เกี่ยวข้องกับการดูแลผลประโยชน์ในหน่วยงานที่ถูกกล่าวหา
เกี่ยวข้องกับการทุจริตโดยตรงตั้งแต่เรื่องเริ่มทุจริตเข้าไปแก้กฎระเบียบให้องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก
ได้รับสิทธิพิเศษ ได้แล้วก็เอางานทางราชการไปขายจนถึงเอางบฉุกเฉินอะ
มาหั่นเป็นห้าแสนบาทและใช้วิธีพิเศษแล้วโกงซ้ำซ้อนกันอีก
ท่านนายกคะท่านประวิทย์คะท่านอนุพงศ์คะ
ท่านไม่เคยสนใจลงมากำกับดูแลข้อร้องเรียนห้ามปรามมาตรวจสอบลงโทษกับผู้กระทำความผิดเลย
แม้แต่ลายเดียวเนี่ยปล่อยให้มีการทุจริตถึงขนาดนี้
อนุมัติงบก็ไม่มีสถานการณ์ฉุกเฉินอะไรก็เอางบมาใช้
ใช้แล้วก็ส่อเจตนาทุจริตแบ่งซอยงบกันอีก
งานที่ได้ก็มีแต่พวกของตัวเองมีแต่ข่าวทุจริตขายโครงการหักหัวคิวให้บิ๊กปอ
ไม่มีข่าวที่ชาวบ้านดีใจแก้ปัญหาภัยแรงหรืออุทธกภัยหมดไป
ยังคงได้รับประโยชน์จริงตามข่าวที่สื่อมวลชนเสนอ
แต่ท่านคะ แคมเปญลนลงโตไปไม่โกงเนี่ย
ไม่ได้มีไว้สอนแค่เด็กนะคะที่กำลังจะโตเนี่ย
คนโตกันแล้วเนี่ยจะต้องไม่โกงด้วยนะคะ
และยิ่งต้องทำตัวเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับสังคมนี้ด้วยค่ะ
ท้ายที่สุดนี้นะคะ หวังว่าท่านถาวรเสเนียมรัฐมนตรีช่วยกระทรวงคมนาคม
และพักของท่านนะคะจะโหวตไม่ไว้วางใจเช่นเดียวกับดิฉัน
ในฐานะที่ท่านก็ทราบเรื่องราวเหล่านั้นมากับตัวเอง
จนถึงขณะที่ท่านเคยกล่าวว่าโครงการขุดคลองขององค์การทหารผ่านศึก
คือนิติกรรมอำพางและมีการทุจริต
ยิ่งกว่าโครงการอุทยานราชภักษ์ในขณะนั้นเสียอีก
ดิฉันคาดหวังว่าจบการอภิปรายครั้งนี้
จะมีประชาชนคนดีที่ไม่เห็นด้วยกับการโกง
ในโครงการทุจริตคูคลองอย่างเช่นในรัฐบาลนี้ทำนะคะ
จะมีคนดีส่งหลักฐานเพิ่มเติมมาให้ดิฉัน
มาเป็นพยานให้ดิฉันนะคะเพราะว่า
การทุจริตคอร์รัปชันเนี่ย ตามกฎหมายตามกฎหมายรัฐธรรมนูญว่า
ด้วยการป้องกันปราบปรามทุจริตคอรัปชันเนี่ย
โทษสูงสุดถึงจำคุกตลอดชีวิตอายุความยี่สิบปีนะคะ
ร้องเรียนมาได้ตลอด ดังนั้นดิฉันนอกจากที่จะ
ไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ไม่ไว้วางใจพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ไม่ไว้วางใจพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ให้บริหารบ้านเมืองต่อไปได้แล้ว
ดิฉันคงจะรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดนี้
ร้องปปชในลำดับถัดไปด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ

ท่านต่อไป ท่านรัฐมนตรี ท่านรองนายกเชิญนะครับ
กราบเรียนท่านประธานสภา ที่เคารพ และท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะครับ
ผมได้รับฟังการชี้แจงเกี่ยวกับในเรื่ององค์การฐานผ่านศึกนั้น
ผมขอชี้แจงว่าองค์การทหารผ่านศึกนั้นเป็นองค์กรการกุศล
เพื่อดูแลทหารผ่านศึกและครอบครัวทหารผ่านศึก
และทหารนอกประจำการเพื่อให้สามารถอยู่ได้นะครับ
และจากการที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นั้น
สมัยที่ นางสาวยิ่งลักษณ์เป็นนายกรัฐมนตรี ขออนุญาตเอ่ยนามครับ
อปสได้รับสิทธิ์ในการที่พิเศษนะครับสิทธิพิเศษประเภทไม่บังคับในการรับจ้าง
งานพัฒนาการก่อสร้างปรับปรุงฟื้นฟูแหล่งน้ำ และได้เริ่มรับจ้างทำงานการพัฒนาฟื้นฟูแหล่งน้ำ
มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งทำงาน พบปัญหาข้อขัดข้องโดยส่วนรวม
ซึ่งเป็นการเป็นรูปแบบที่ไม่ตรงกับความต้องการของประชาชนนะครับ
จึงไม่ไม่ตรงกับความต้องการของประชาชนและราษฎรในพื้นที่
จนนำไปสู่การเรียกร้องให้องค์การฐานผ่านศึก
เรียกร้องให้องค์การสถานศึกได้ชี้แจงข้อเท็จจริงให้ปปช และสตง ทราบไปแล้ว
ปัจจุบันยังไม่มีการชี้ข้อมูลความผิดในส่วนของอพส เมื่อคณะรัฐมนตรีและ
มีได้มีมติ ระงับสิทธิพิเศษ ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ
ซึ่งอปสก็ไม่ได้รับงานขุดคลองมาจากหน่วยนั้นหน่วยใดอีกเลยจนกระทั่งถึงปัจจุบัน
นะครับก็รับทราบไว้ว่าทาง รัฐบาลเองไม่ได้ดำเนินการ แล้วก็การการที่มาอ้างว่าผม

เงินรับทองผมจะไปรู้เลยครับว่าใครจะไปอ้างอ้างได้ก็อ้างถ้าคนไหนก็เชื่อก็เชื่อไป ผมไม่ทราบเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะเรียนให้ผู้อภิปรายได้รับทราบว่าเราไม่มีเจตนาในการที่จะ นะในการที่จะทุจริตหรือว่า กระทำการใดๆที่ไม่ ไม่เป็นไปตามกฎหมาย เรายืนยันได้ว่าเราไม่มี รายรับจากสิ่ง
ต่างๆเหล่านี้ นะครับขอให้ทราบด้วยครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณนะครับ ต่อไปท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับท่านอนุพงศ์พลเอกอนุพงศ์ครับ กราบเรียนท่านประธานสภา ผู้แทนราษฎรที่เคารพอย่างสูง ก่อนอื่นก็ต้องเรียนว่า โดยตัวผมนั้นทั้งหมดนี่ผมกล้ารับรองเพราะว่าท่านกล่าวถึงตัวผมโดยตรง

แผ่นดินผมไม่เคยทำ เพราะฉะนั้นท่านพูดเนี่ย ผมไม่ต้องการเอาหลักฐานมาที่ผมท่านเอาไปให้หน่วยงาน อันได้เลยทั้งหมดเลยนะครับ ที่ไหนก็ได้ แล้วก็ควรจะไปตั้งนานแล้วเพราะมันหลายปีแล้วครับ ก็ผมเรียนกับ สภาแห่งนี้แล้วก็พี่น้องประชาชนว่าไม่เคยกระทำ กลับมาถึงเรื่องงานที่ได้รับ ประเด็นสำคัญในช่วงภัยแล้งเนี่ยเวลาทำงานเนี่ยจะอยู่ประมาณ
หลังจากที่ประเมินแล้วว่าโดยปกติถ้าทุกๆปี ทุกๆปีเนี่ยก็จะเป็นประมาณ เดือนกันยายนถ้าผมพอจำได้นะครับว่าก็จะ ทางสทนชด้วยก็จะแบ่งงาน ทีนี้การที่จะช่วยภัยแล้งเนี่ยพื้นที่ภัยแล้งเนี่ย บางครั้งเนี่ยมันไม่สามารถทำโครงการใหญ่ๆได้ นะครับแล้วมันก็ต้องกระจายไปทั่วๆ
ไป ในพื้นที่ต่างๆหมายถึงของจังหวัดของอำเภอตำบลหมู่บ้าน นะครับ การทำก็จะช่วยกันทำ เพราะมันจะเป็นโครงการที่เร่งพอสมควร
ทางกระทรวงมหาดไทยก็ได้รับแบ่งงานมาให้กระทำให้ไปแก้ไขปัญหา
ทางกระทรวงไทยก็แบ่งงานให้ ศูนย์ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเขต
ไปดำเนินการส่วนหนึ่งจังหวัดไปดำเนินการส่วนหนึ่ง
และอีกส่วนหนึ่ง คือองค์การทหารผ่านศึก
ซึ่งก็ได้ถามไป ถึงความพร้อม
ทางสถานผลึกก็ยืนยันพร้อมที่ทำ
แล้วก็ทำแล้วก็ส่งงานครบร้อยเปอร์เซ็นต์
ในส่วนของปีห้าเจ็ดห้าแปดนะครับ
ส่วนในของจังหวัดกับของ ศูนย์ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเขตก็ดำเนินการ
มีทั้งใช้เครื่องจักรตัวเองนะครับ
บางพื้นที่ไม่มีเครื่องจักรตัวเองก็ต้อง จ้างเหมา
แต่ทั้งหมดเนี่ยเพื่อแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนเป็นหลัก
ไม่มีเจตนาจะไปซอยงานหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับ
เรียนเรียน สมาชิกสภาได้ได้ผู้แทนราษฎรได้ทราบนะครับ
ไม่มีเจตนาทุกครั้งนะครับและผมก็รับรองว่า
ไม่เคยมีนโยบายและไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวนะครับ
แล้วก็อย่างที่เรียนยืนยันแล้วว่าถ้ามี ถ้าผม ทราบ
ผู้ใต้บัญชามีก็จะลงดำเนินการตามกฎหมาย
ทั้ง วินัยอาญาส่วนถ้าตัวผมเองนั้นท่านทำด้วยครับ
ครับครับต่อไปท่านท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมครับ
ท่านพลเอกชายชาญครับ ครับกลับเรียนท่าน ประธานสภา
นักรบที่เคารพครับท่านสมาชิกผู้เกียรติครับ
ผมขออนุญาตกลับเรียนเพิ่มเติมกับที่ท่านรองน้ำตรีท่าน
ต้องเรียนว่าเป็นหน่วยงานที่ เป็นกิจการงานที่
งานการกุศลที่จะดูแลทหารผ่านศึกต้องกลับเรียนท่านสมาชิกว่า
ทหารผ่านศึกปัจจุบันนี้มีทั้งหมดประมาณ หกแสนห้าหมื่น คน
ถ้ารวมว่าครอบครัวด้วยประมาณสามล้านคน
สิ่งต่างๆที่กระทรวงกลาโหมและองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก
ดำเนินการนี้เพื่อที่จะดูแลทหารผ่านศึก
ให้อยู่ในสังคมได้อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรี
ในการดำเนินการนั้นเรื่องงบประมาณนั้น
กระทรวงกลาโหมองค์การทางผ่านศึกนั้น
ก็ได้รับเงินอุดหนุนโดยผ่านกระทรวงกลาโหมในบางส่วน
แต่เนื่องจากว่าได้มีที่ผมกราบเรียน
ท่านประธานแล้วว่า ฐานศึกนั้นมีจำนวนมาก
งบประมาณที่รับอุดหนุนนั้นไม่เพียงพอ
องค์การเพาะสารศึกก็ได้ได้รับสมัย
ตามที่ท่านรองได้กล่าวนะครับสมัยท่านขออนุญาตเอ่ยนาม
สมัยท่านรัฐมนตรีท่านยิ่งรักชินวัตรนะครับ
ได้มอบสิทธิพิเศษในการที่จ้างงาน
เพื่อที่จะ มีรายได้ส่วนหนึ่งที่จะมาเพิ่มเติม
ในเรื่องของการดูแลของทหารผ่านศึก ซึ่งในการดำเนินการที่ผ่านมานั้นหน่วยเองเมื่อได้รับงานมาก็ได้มีการตั้งหน่วยงานที่จะมาดูแลกำกับดูแลแล้วก็ เรื่องของการประสานงานในพื้นที่นะครับ
แล้วก็ตามที่เรียนว่าเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นนั้นก็ได้มีการตั้งกรรมการสอบสวน
ท่านรองน้ำตรีท่านก็ได้สั่งการให้มีการสอบสวน
ดังนั้นท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับก็ได้มีการตั้งกรรมการสอบสวน

ปัจจุบันนี้ตามที่ได้กลับเรียนนะครับว่าปปชเองก็ได้เข้ามาดำเนินการ
หลังจากนั้นแล้วเมื่อปีหกสิบนั้นก็ได้ไม่ได้ดำเนินการในเรื่องนี้อีกเลยนะครับ
ก็กลับเรียนให้ให้ท่านสมาชิกได้ทราบว่าองค์การทหารผ่านศึกนั้น หน้าที่สำคัญหลักนะครับ
ว่าดูแลทหารที่เขาได้ทำหน้าที่เพื่อประเทศชาติและครอบครัวได้อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรี
เพราะฉะนั้นงบประมาณต่างๆนั้นองค์การวอศึกเองก็พยายามที่จะ
มีหน่วยกิจการพิเศษต่างๆดำเนินการเท่าที่สามารถดำเนินการได้
เพื่อที่จะดูแลเขาเหล่านั้นให้อยู่ได้อย่างมีความสุขครับขอบพระคุณครับ ครับขอบคุณ ครับ ได้ครับเชิญครับ ขออนุญาต ขออนุญาตนิดนึงค่ะท่านประธานค่ะนภาพรเพชรจินดานะคะขออนุญาตตอบสักครู่ค่ะ คืออย่างนี้นะคะท่านประธานดิฉันถาม ถามนกแต่ไปตอบดอกไม้
เข้าใจดิฉันผิดว่าไม่ให้นำเงินอื่นเนี่ยไปสนับสนุนดิฉันกำลังรักษาผลประโยชน์ของพี่น้องทหารผ่านศึกต่างหากเพราะว่าเขาอ้างท่าน
ว่าเงินงบประมาณเนี่ยจะนำไปช่วยเหลือเยียวยาครอบครัว
พี่น้องทหารผ่านศึกที่มีกว่าเกือบสองล้านคนเนี่ยจริงแล้ว
พวกท่านอาจจะต้องได้สิทธิพิเศษเนี่ยมากกว่านั้น
ต้องได้เงินมากกว่านั้นเขาอ้างท่านสมมุติเขาอ้างท่าน
ท่านควรจะได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่กล่าวว่าท่านอาจจะเหลือแค่ สามเปอร์เซ็นต์
เงินเหล่านั้นน่ะมันไปไหนดิฉันต้องการสืบหาว่าเงินพวกนั้นน่ะ
มันไปไหนแทนที่พวกท่านจะได้อยู่ดีกินดีกว่าที่เป็นอยู่ทุกวันนี้
ไม่ต้องมาขายดอกป๊อปปี้ที่ต้องให้ทุกคนมาช่วยกันเนี่ย
ตรงนี้ต่างหากที่ดิฉันอยากจะให้ชี้ให้เห็นถึงว่ากระบวนการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ย
มันยังมีมายังอีกหลายยุคหลายสมัยไม่ใช่รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ย
ก็ทุจริตพอมารัฐบาลเลือกตั้งก็ทำไม่งั้นดิฉันจะไม่ตั้งหัวข้อว่าโครงการทุจริตซ้ำซากหรอกค่ะมันไม่ตอบโจทย์ค่ะถาม
นกตอบดอกไม้อย่างเงี้ยตอบไม่ได้สักคนเดียวเลย ขอบพระคุณค่ะ ลืมขอบพระคุณค่ะ ครับ ก็ ขออนุญาตไปต่อนะครับ